วันนี้วันศุกร์นะคะเห็นในโลกออนไลน์แชร์กันว่า
ร้อนจนสุกนะคะร้อนมากหลายพื้นที่ค่ะ

กรมอุตุบอกว่าพรุ่งนี้ภาคเหนือเนี่ยสูงสุดคือสี่สิบสี่องศาเซลเซียส
แต่ที่จังหวัดลำปางมีคนเอาเครื่องตรวจวัดอุณหภูมิ
ไปตั้งวัดกลางแดดช่วงบ่ายห้าสิบกว่าองศาเซลเซียสนะ
วันนี้เหรอวันนี้ใช่แล้วมันมีคลิปคลิปหนึ่ง
คุณภาคภูมิเขาแบบทอดไข่ดาวด้วยเลยนะ
มีผู้ชายคนนึงค่ะเขาสาธิตให้ดู
เขาพยายามจะแสดงให้เห็นว่ามันร้อนจนดาวไข่ได้
ไปดูคลิปก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะเฉลยว่า
ร้อนถึงขั้นดาวไข่ได้จริงเลยเหรอ
โหนะครับผมนะ สิบห้าเนี่ยสิบห้า
นาทีนะครับผมแดดเมืองเถอสิบห้านาทีนะ
สังเกตนะครับผมจะไม่มีควันนะ
อากาศร้อนประมาณไหนครับดูนะครับไข่สุกนะ
นี่ไง เอาน้ำมันใส่กระทะไปตั้งกลางแดด

ต่อไข่ใส่แล้วก็เหมือนดาวไข่ได้เลยอะ
แล้วเขาก็แชร์กันอยู่ในโลกออนไลน์ค่ะ
คนก็ไปแสดงความคิดเห็นกันว่าโอ้โห
ร้อนจนทอดไข่สุก
ทีนี้เราก็เลยส่งนักข่าวของเราไปถามคนโพสต์นะคะครับ
คนโพสต์เนี่ยเป็นผู้ชายอายุ
เป็นพนักงานร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้าแห่งหนึ่งในอำเภอเถินจังหวัดลำปาง
ผู้ชายคนนี้บอกว่าต้องขออภัยคุณผู้ชมทุกท่าน
ทำไมฮะมันไม่ได้ร้อนถึงขั้นที่ทอดไข่สุกได้
ต้องขอโทษด้วยผมเอาเตาเอากระทะเนี่ย
อังกับเตาก่อนให้มันร้อนก่อน

เขาบอกว่าตั้งใจจะแชร์กันเล่นแค่ในกลุ่มสี่คน

เขาเลยเล่าให้ฟังว่า
ไม่ใช่ร้อนจนดาวไข่ได้แบบนี้

เอากระทะไปตั้งบนเตาแก๊ส
ให้น้ำมันร้อนจัดจนควันขึ้น ครับ

พอร้อนปุ๊บเอากระทะไปตากแดดต่อแล้วค่อยต่อไข่ลงไปในคลิป
คนก็เลยนึกว่าแดดมันร้อนจริง
จริงแล้วภาพก่อนหน้านั้นนี่เขาไปตั้งไว้ที่เตาแบบนี้
เนี่ยค่ะซึ่งความร้อนของน้ำมันที่อยู่ในกระทะ
แล้วก็ตั้งเตาเอาไว้ก่อนเนี่ยนะไข่เลยสุกได้ไง

เขาก็เลยแบบขออภัยตั้งใจจะถ่ายกันเล่น

เพราะว่าอำเภอเถินจังหวัดลำปางร้อนจริงไง

แต่ไม่ได้ร้อนถึงขั้นดาวไข่ได้แบบนี้ค่ะ

แล้วก็เราอยากจะขอ ต้องขออภัยสังคมนะครับ ที่ทำคลิปลงไปนะครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับ ผมว่า
ตั้งใจจะทำแชร์กันเองเล่นในกลุ่มเพื่อนกลุ่ม ญาติอะไรแบบนี้กัดมันเถินนะครับนะ
แล้วก็ไม่ขอเปิดเผยใบหน้า ครับเพราะว่าในคลิปแรกเขาก็ไม่เห็น ใช่ค่ะ
ไม่เห็นหน้าใช่เห็นแค่นี้เห็นแค่กระทะเห็นไข่
ถามว่าอากาศร้อนไหมมีอีกคลิปนึงค่ะคุณผู้ชม
ที่ลำปางเหมือนกันนะคะครับมีคนเอาเครื่องวัดอุณหภูมิอืม
ไปตั้งไว้กลางแดด
บนรั้วกำแพงแบบนี้ค่ะ
แล้ววัดอุณหภูมิได้คุณผู้ชมลองดูนะ

วัดอุณหภูมิกลางแดดนะครับนะไม่ได้วัดในร่มนะครับเวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบแปดนาทีนะครับผมวัดอุณหภูมิกลางแจ้งนะครับผม วัดอุณหภูมิกลางแจ้งนะครับขอเน้นย้ำอีกทีนะครับนี่นะครับไม่มีการที่ยาวไฟลนนะครับ นี่คือความจริงนะครับผมนะ วัดอุณหภูมิกลางแดดนะครับผมไม่รู้ว่าเทอร์โมมิเตอร์ผมจะดีหรือ
เปล่านะครับผมนะ วัดได้ได้ที่ ห้าสิบสองจุดหก องศานะครับ นี่นะครับ ขอย้ำอีกทีนะครับ วัดอุณหภูมิกลางแดดนะครับนะ ไม่ได้วัดในร่มนะครับ
แต่ว่าคลิปนี้ค่ะเจอ ตัวคนโพสต์ นะคะ เวลา สิบห้า นาฬิกา
เขาก็เปิดเผยชื่อนามสกุลอะไรเขาเสร็จสับนะคะ
นายวรางศิลป์อินทยาอายุยี่สิบหกเป็นชาวบ้านอำเภอเถินจังหวัดลำปาง

คือในคลิปเนี่ยเขาก็บอกอยู่ว่าเขาก็ไม่มั่นใจว่า
เครื่องวัดของเขามันจะมีปัญหาหรือเปล่า
แต่เขาก็พยายามย้ำจริงเขาก็พยายามย้ำว่าเป็นการวัดจริง
เขาไม่ได้เมคไม่ได้ไม่ได้ทำหลอกทำแกล้งอะไรอย่างนี้
เขาเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะคุณภาคภูมิคุณผู้ชมค่ะ
เขาบอกว่าเขาวัดช่วงบ่ายที่ผ่านมา
เพราะว่าอากาศที่ลำปางร้อนมากจริง
ก็เลยลองวัดดูเอาเครื่องตรวจวัดอุณหภูมิลองตั้งวางดูลองวัดดู
บางช่วงเนี่ยตัวเลขสูงถึง ห้าสิบสองจุดหก องศาเซลเซียสจริงๆอย่างที่เห็นในภาพ
แต่ว่าบางช่วงเนี่ยวัดได้ประมาณ สี่สิบห้าจุดสี่ องศาเซลเซียส

มันก็เยอะมากค่ะทีนี้เราก็ต้องถามทางสถานีอุตุนิยมวิทยา
ว่าจริงแล้วอุณหภูมิในพื้นที่อำเภอเถินจังหวัดลำปางเนี่ย
มันสูงขนาดนั้นจริงหรือเปล่าเราก็อยากรู้นะคะ
ก็สอบถามไปนะคะซึ่งทางนางสาวชริญญาสุวรรณดี
เป็นพนักงานอุตุนิยมวิทยาที่สถานีอุตุนิยมวิทยาเถิน
เขาบอกว่าวันนี้ทางสถานีอุตุนิยมวิทยาเถิน
วัดได้ก็คืออุณหภูมิต่ำสุดนะคะอยู่ที่ ยี่สิบหก องศาเซลเซียส
สูงสุดอยู่ที่ สี่สิบสี่ องศาเซลเซียสค่ะ
ไม่ถึงห้าสิบกว่าเหมือนที่คุณวรังศิลป์ลองตรวจวัดดูนะคะ
ทางเจ้าหน้าที่บอกว่าไม่น่าจะเป็นไปได้นะ
ที่บางพื้นที่วัดอุณหภูมิได้สูงกว่า ห้าสิบ องศาเซลเซียส
อาจจะเกิดความผิดพลาดของเครื่องวัดอาจจะมีการอ่านค่าผิด
ซึ่งล่าสุดนะคะเมื่อช่วงสี่โมงเย็น
วัดอุณหภูมิได้ก็คือ สี่สิบสามจุดเจ็ด องศาเซลเซียส
คือวัดยังไงจากทางสถานีเนี่ยนะคือไม่ถึงห้าสิบ
ไม่มีช่วงเวลาไหนที่ถึงห้าสิบเลย
เขามีเครื่องวัดเนี่ยอย่างเป็นทางการอย่างนี้เลย
ใช่ค่ะดังนั้นถ้าเกิดมาดูสภาพอากาศจริงนะคะมีการรายงานอุณหภูมิสูงสุดในจังหวัดลำปางนะคะ
สูงสุดก็คือช่วงบ่ายเมื่อวานวัดได้ สี่สิบสี่จุดสอง องศาเซลเซียสนะคะ
ก็ถือว่าร้อนจัดเพราะว่าสถิติที่เคยร้อนที่สุดเนี่ยอยู่ที่
ดังนั้นถือว่าช่วงบ่ายเมื่อวานโอ้โหสี่สิบสี่จุดกว่าก็ร้อนมากมากแล้วอะ
ก็ขยันไปทำงานกัน

ที่ทำงานแอร์เย็นงานอะไรก็ได้